เอาอีกแล้วข่าวลักษณะนี้มาอีกแล้ว เลิกแล้วไม่จบ ค่ะ ครับ
กับใครคนใหม่ก็ไม่ได้เรื่องนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นคือ
ผู้ชายผู้หญิงนะเขาเลิกรากันไปแล้วล่ะแต่ปรากฏว่าพอฝ่ายหญิง
ไปมีผู้ชายคนใหม่ผู้ชายคนเก่าเนี่ยตามราวี
เห็นสภาพแบบนี้ใช่ไหมคะทำไมถึงพันตามเนื้อตามตัวรู้ไหมคุณ
เด็กด้วยอะเด็กเจ็บ มีเด็กด้วยเพราะว่าวันที่เกิดเหตุน่ะ
ผู้ชายคนใหม่พาผู้หญิงเนี่ยนะแล้วก็มีน้องสาวน้องสาวของผู้ชายคนใหม่เจ็ดขวบเนี่ย
นั่งมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน แต่พอผู้ชายคนเก่ามาเห็นปั๊บ ครับ
กันหมดเลยอะค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ย
นักข่าวของเรานะไปคุยกับฝั่งคนเจ็บก่อนในการ
อายุยี่สิบสามปีเสื้อสีเหลืองคนนี้นี่แหละค่ะ
บอกว่าพี่นักข่าวเข้ามาในบ้านผมเลยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ผมน่ะโดนผู้ชายคนนึงนะเขาแต่งตัวแบบอำพลางใบหน้ามาเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาประกบแล้วตอนนั้นน่ะผมกำลังพาแฟนสาว
แล้วก็เนี่ยตัวเล็กที่นั่งอยู่ข้างผมเนี่ยน้องสาวผมเจ็ดขวบ
ผมจะกลับบ้านแต่ผู้ชายคนนั้นจู่มาถีบมอเตอร์ไซค์ผม
รถผมก็ล้มสามคนที่นั่งมอเตอร์ไซค์มาก็เจ็บกันหมดเลย
แล้วตามมาทำร้ายอีกนะหลังจากนั้นผู้ชายคนที่ทำร้ายก็หนีไป
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงอาทิตย์ที่แล้วคุณผู้ชม
ที่ถนนพลพิชัยหาดใหญ่สงขลาค่ะ
ทีนี้ นอกจากเราคุยกับคุณการคนเจ็บแล้ว
เราก็คุยกับคุณอายปียนุษย์อายุยี่สิบสองปี
คุณอายเล่าให้ฟังคุณอายเนี่ยเป็นแฟนคนปัจจุบันกับคุณการนะ
ก็บอกว่าโอ้โหพี่เรื่องน่ะมันน่าจะมาจากเรื่องของหนูนี่แหละ
เพราะว่าคนที่มาทำคนที่มาถีบมอเตอร์ไซค์ล้มเนี่ย
เป็นแฟนเก่าของหนูชื่อว่าเอกรัฐอายุยี่สิบสี่ปี
แต่พี่หนูเลิกกับเขามาตั้งเท่าไหร่ตั้งสองสามปีแล้ว
เลิกกับเขามาตั้งแต่ปีหกสี่แล้วอะ
เขาราวีหนูไม่เลิกเลยมาก็จะคอยจะทำร้ายหนู
ทีนี้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะหนูกับการแล้วก็น้องของการเนี่ยนะ

แฟนเก่าหนูมาถึงนะมาถีบเข้ากลางหลังเลย
จริงคุณผู้ชมมันมีมันมีช็อตที่เป็นกล้องวงจรปิด
แล้วเห็นว่าแฟนเก่าขี่ตามมาด้วยนะแต่จังหวะถีบอะ
ไม่เห็นเพราะว่านู่นมันหลุดกล้องวงจรปิดไปก่อนนะคะ
แล้วตอนนั้นน่ะนะตัวของคุณอายเองยังไม่รู้หรอกว่า
คนที่ใส่ชุดพรางตัวมาแบบนั้นไม่รู้หรอกว่าเป็นแฟนเก่าของตัวเอง
ยังตะโกนบอกคุณการอยู่เลยแล้วแบบยังคิดว่าเป็นโจรอยู่ไงตอนนั้นน่ะ
ทีนี้ค่ะหลังจากนั้นนะไอ้คนฝั่งคนก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์แซงขึ้นมา
แล้วก็ถีบรถจนมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้มโอ้โหตัวเธอเนี่ยก็กระเด็นเลยนะ
แฟนนุ่มก็ถลายไปกับรถยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ยอันนี้โจรจะมาจี้เอาเงินเอาทองอะไรหรือเปล่า
แต่พอมองหน้าเท่านั้นแหละอ้าวเป็นแฟนเก่าแล้วยังมีการขู่ไว้ด้วยนะ
เดี๋ยวกูจะกลับมาเล่นต่อขู่เอาไว้แบบนี้ด้วยค่ะ
หนูก็คิดว่าเป็นโจรแต่พอหนูหน้ามาจะไปเขาจะไปต่อยแฟนใช่ไหมคะ
นั้นเป็นถลายไปกับรถแล้ว ลากขาไปช่วย
นะคะแล้วก็เขาก็ต่อยเอาหน้าหนูค่ะ
แฟนตะโกนว่าโจรแล้วก็ผมก็หันไปดู
เห็นเขาอยู่ข้างแล้วแล้วก็เพราะว่าจะบิดไป
เขาก็ถีบซ้ำอีกเพราะว่าเขาคุมหน้าอะไรมาหมดเลย
แฟนบอกผมล้มปั๊บแล้วก็ผมลุกขึ้นมา

จับขาเขาไว้แล้วก็เขาก็ต่อยหน้าแฟนผม

ก็ไม่นึกด้วยว่าจะเกิดอะไรแบบนี้

ทีนี้ตอนนี้ไปแจ้งความที่สภหัดใหญ่แล้วนะคะ
แล้วฝั่งผู้ก่อเหตุที่บอกว่าเป็นแฟนเก่า
เขาบอกว่าทุกวันนี้เป็นทหารประจำการอยู่ที่นราธิวาส
ทีนี้ทางฝั่งคนเจ็บเองก็เลยกังวลเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยด้วย
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมหลักฐานนะ
แล้วก็เรียกฝั่งแฟนเก่ามาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ
ดูสภาพรถสิโอ้โหรถก็ครูดไปกับถนนเสียหายเลยนะคะ